คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เช้าวันนี้เป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเรื่องของคดีวัดพระธรรมกาย
ลองดูกันหน่อยนะคะ ยันยังไม่เลิกค่ะจับธรรมชโยทั้งศรีวราสุวพันธ์
รอดำเนินคดีตามกฎหมายก็เป็นเรื่องของวัดพระธรรมกาย
ที่ยังคงต้องเดินหน้าจับตาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งตอนนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล
เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อจะตรวจสำนวนคดีแล้วก็ติดตามความคืบหน้า
ในการดำเนินคดีพระเทพยานมหามุณีหรือว่าพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาตามหมายจับค่ะ
หลังจากที่คุณเขมสอนเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
เมื่อวานเนี่ยโดนเรียกตัวด่วนนะคะ
พลตำรวจเอกศิวราโดนเรียกตัวด่วน
แล้วก็พังงาให้ไปหารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
พลตำรวจเอกศิวราก็ได้บอกก่อนการประชุมเลยนะคะว่า
มาตรวจสำนวนคดีใน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คดี
ที่ได้แจ้งความเอาผิดกับวัดพระธรรมกายเอาไว้
ซึ่งการดำเนินคดีจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ย
ต้องประชุมหารือกับพนักงานสอบสวนก่อน
โดยยืนยันเลยนะคะว่าในส่วนของตำรวจ
ยังไม่ได้ขอหมายค้นจากศาลเพิ่มเติม
แต่มีความเป็นไปได้นะคะที่จะขอหมายค้น
เพราะเป็นการพิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วค่ะ

นะครับ แต่ยืนยันตรงนี้ว่ายังไม่มีการขอหมาย
คนใช่ไหมคะณณเวลานี้ ในส่วน
พูดโดยเฉพาะในส่วนตำรวจนะฮะยังฮะยัง

ก็ดูฮะก็ดูไปตามกฎหมายนะฮะ
กฎหมายกำหนดให้ต้องทำอะไรก็ทำไปตามนั้นนะฮะ
ส่วนกรณีที่พระสุธรรมยานวิเทศ
ปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ไม่ได้เดินทางไปที่ศาลจังหวัดธัญบุรีเมื่อวานนี้
ตำรวจก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาออกหมายจับนะคะ
ซึ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

รองนายกรัฐมนตรีจริงๆแต่ก็เป็นเรื่องของความลับทางราชการ
ไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
โดยที่ผ่านมาการลงพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตและพังงา
โดยพนักงานสอบสวนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการ
ยังไม่ได้รับรายงานจากในพื้นที่เลยค่ะ